หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญตอนนี้
คนไทยหลายคนอยากจะไปเยือนครั้งหนึ่งในชีวิต
คือป่าคำชโนธใช่ค่ะอยากไปฮะ ผมยังไม่เคยได้ไปเลยแต่อยากไปมาก
อยากไปเหมือนกันนะคะที่จังหวัดอุดรธานี
พอเป็นที่นิยมแบบนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะในแต่ละวัน
ทำให้มีปัญหาตามมาก็คือปัญหาขยะนั่นเองนะคะ
ตอนนี้คณะกรรมการบริหารป่าคำชโนธจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ขอร้องให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวนะคะ
นำของที่ตัวเองมาไหว้กลับบ้านไปด้วยหน่อย
เพราะว่าตอนนี้ขยะล้นป่าแล้วนะคะ
ประชาชนณจนถึงวันนี้มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ยังคงเดินทางไปกราบไหว้ขอพรปู่ศรีสุโธและย่าศรีประทุม
ภายในป่าคำชโนธบ้านโนนเมืองตำบลบ้านม่วง
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีไม่ขาดสายค่ะ
สิ่งที่ตามมานี่ค่ะ กองขยะ
เป็นขยะจากของไหว้ต่างที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวนำมา
มีทั้งของที่เตรียมมาจากบ้านแล้วก็ซื้อจากพ่อค้าแม่ค้า
แล้วก็นำมาขายที่หน้าป่าคำชโนธ นะครับ
โดยที่ผ่านมาคณะกรรมการบริหารคำชโนธ
ก็ได้เร่งประชาสัมพันธ์นะให้นำของไหว้กลับไปด้วย

ขอให้เอากลับไปด้วยถ้าเป็นขยะแล้วนะครับช่วยกันเก็บกวาดหน่อยนะครับ
แต่ปรากฏว่ามีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่นำของไหว้กลับบ้าน
ทำให้เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ถุงดำเก็บขยะไม่ต่ำกว่า สองร้อย ถุงต่อวัน
ก็เลยกองเยอะแบบนี้นะครับ
ทางด้านของหนึ่งในกรรมการบริหารคำชโนธคือ
คุณพงศักดิ์ศรีชนะบอกว่านอกจากปัญหาขยะล้นคำชโนธแล้ว
ข้อห้ามในการจุดทูบจุดเทียนแล้วก็ห้ามทาแป้งตามต้นไม้
ก็ยังไม่ได้รับความร่วมมือเท่าไหร่นักนะครับ
ตอนนี้แหละฮะขยะโอ้โหสูงเกินคนแล้วนะฮะ
คือเวลาเขาไปเที่ยวนอกจากจะนำบายสีไปไหว้
บางคนก็ช่วงนะก่อนวันที่หนึ่งกับวันที่สิบ
เอาแป้งไปถูตามต้นไม้ก็ทำลายเขาด้วย
ตอนนี้ทางคณะกรรมการในการบริหารคำชโนธ
อยากขอร้องประชาชนและนักท่องเที่ยว
ขอเถอะให้ปฏิบัติตามกฎทุกครั้งที่เข้าไปในคำชโนธ
โดยเฉพาะการนำของไหว้กลับไปบูชาที่บ้าน
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะ
เสร็จแล้วทูบหมดแล้วส่วนใหญ่เขารอทูบหมดนะ
รอให้ทูบหมดก่อนเท่ากับว่าไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เราก็นำบายสีต่างเนี่ยพานต่างเนี่ย
กลับบ้านสิเอาเป็นสิริมงคลของเราไง
แต่บางคนก็กลัวไปไม่ถึงก็เลยอยากจะทิ้งไว้ข้ามวันข้ามคืน

แต่ว่าทางนี่แหละฮะผู้บริหารเขาก็บอกว่า
ฝากหน่อยนะครับฝากเอากลับบ้านกันหน่อยนะฮะ